ชายไทยรับใช้ชาติกันหน่อยนะครับ
ภูมิใจในการเป็นทหาร
ช่วงนี้นะครับชายไทยที่เกิดพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ
และที่เกิดตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ยังไม่เคยไปเกณฑ์ทหารเลย
ตอนนี้ท่านต้องทำหน้าที่แล้วนะครับไปเกณฑ์ทหารกัน
เมื่อวานนี้เป็นวันแรก๑เมษายน
มีเวลา สิบสอง วัน หนึ่งถึงสิบสอง เมษายน

ส่วนศิลปินดาราที่ยังไม่ได้ไปเกณฑ์ทหารหรือว่าขอผ่อนผันไป

เรื่องของดาราเดี๋ยวเราไว้ว่ากันในช่วงของบันเทิงไทยรัฐ
ไม่ว่าจะเป็นคุณเจมส์มาคุณพีชพัชระ
แล้วก็นักร้องเกาหลีสัญชาติไทยหนึ่งคนนะฮะ

แต่ว่าเราติดตามในส่วนของภาคชายไทยทั่วไปกันหน่อย
ยะลาเขามีการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการ
ทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อย
เราไปที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเบตงกันหน่อย
มีชายไทยผู้ที่ถึงเกณฑ์คัดเลือก
ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเบตงเนี่ย
เดินทางมารายงานตัวเมื่อวานสามร้อยสิบเจ็ด คนนะฮะ

ต้องการชายไทยเข้ารับราชการทหาร สี่สิบแปด คน
ปรากฏว่าผู้ที่มาคัดเลือก
ไม่ต้องหยิบไม่ต้องจับใบดำใบแดงกันแล้วนะคุณ
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าที่อำเภอเบตง
มีผู้ร้องขอเข้ารับราชการทหารเต็มตามจำนวนที่ทางกองทัพต้องการแล้ว
คนที่ไปนั่งรอนี่ปรบมือเสียงดัง
และที่ดังกว่าคนที่ไปเกณฑ์ทหารคือญาติค่ะ
บอกว่าโอ้ลูกชายไม่ต้องลุ้นแล้ว สบายแล้ว
แม่แต่ก็อดไปทำหน้าที่รับใช้ชาติสินะฮะ
เพราะว่าตอนนี้มีคนที่เขาสมัครใจ
ไปเป็นทหารสี่สิบแปดนายตามอัตราที่ครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งการคัดเลือกทหารในปีนี้ปรากฏว่ามีเรื่องน่าตกใจนะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
ของผู้ที่มาเข้ารับการตรวจเลือกทั้งหมดตามนโยบายของรัฐบาล
เรื่องต้นผลการตรวจสารเสพติดผู้เข้าคัดเลือกทหาร
รวมถึงผู้ที่ขอผ่อนผันในพื้นที่อำเภอเบตง
ซึ่งมีอยู่ ห้า ตำบลจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน
พบว่ามีผู้มีสารเสพติดในปัสสาวะจำนวน แปดสิบห้า คน คือปัสสาวะม่วงเนี่ยนะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นประเภทเมดแอมเฟตามีนหรือว่ายาบ้ายาไอซ์
มีเพียงสองรายที่เสพกัญชา
ซึ่งก็จะดำเนินการนำทั้งหมดเข้าโครงการบำบัดรักษาฟื้นฟูต่อไป
คือมาตรวจปัสสาวะมาตรวจเลือกแล้วก็พบมีสารเสพติด
เขาไม่ได้จับนะเขาก็ไปบำบัดรักษาต่อนะครับ

หน่วยตรวจเลือกทหารกองเกินเข้าประจำการอำเภอวังโป่ง
พันธุ์ตำรวจเอกธีรพงศ์ผลนาคภูมิกับการสพวังโป่ง
ก็นำกำลังออกตรวจสอบความเรียบร้อย
แล้วก็กวดขันร้านค้าที่เปิดขายอาหารแล้วก็เปิดขายเครื่องดื่ม
โดยรอบหน่วยตรวจเลือกทหารกองเกินเข้าประจำการ
คุณดูสิ อันนี้หน่วยตรวจเลือกเหรอคะ?
อยู่ข้างในร้านอยู่ข้างนอก

ญาติมาเยอะคนมาเยอะก็เลยตั้งแผงขายของขายอาหารขายน้ำดื่มซะเลย
ใช่นะฮะแต่ที่ตำรวจต้องไปตรวจ
เพราะว่าป้องปรามไม่ให้มีการจำหน่ายสุราหรือเครื่องดื่มมึนเมาทุกชนิด
ซึ่งพบว่าก็ได้ความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้าเป็นอย่างดีนะครับ
โดยทุกร้านไม่มีการนำสุรามาจำหน่ายครับ
และขณะการตรวจพบนายฉายายิ้มสว่างแก้วเมาสุรา
เพราะว่าซื้อสุราจากด้านนอกนู้นเข้ามาดื่ม

เพราะตลาดตรงนี้เจ้าหน้าที่ตรวจเข้มแล้วนะครับ
แล้วก็ผู้ชายคนนี้คือนายฉายาก็ก่อเหตุวุ่นวายเหมือนกันนะ

เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปเปรียบเทียบปรับสองร้อยบาท
แล้วก็ให้สงบสติอารมณ์กันก่อน
ให้สั่งเมากันนิดนึงแล้วก็ปล่อยตัวไปนะครับ
แต่ว่านายฉายาก็ยังแอบซื้อสุราเข้าไปดื่มอีก
คราวนี้ถูกปรับเพิ่มขึ้นเป็น สามพัน บาท
ข้อหาบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ห้าม
พร้อมทั้งแจ้งให้ผู้ปกครองคอยควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด
เพื่อไม่ให้ไปก่อเรื่องซ้ำซ้อนอีก
ก็ไม่ได้รายงานว่านายฉายาเป็นคนที่ต้องไปเกณฑ์

เป็นกองเชียร์นะครับเป็นญาติเท่านั้นเองนะครับ